คดีฆ่าหันศพชายชาวต่างชาติยัดตู้แช่ถูกขยายผลหลังตำรวจบุกจับแก๊งปลอมแปลงพาสปอร์ตรายใหญ่
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที